คุณผู้ชมเชอรี่เธอคิดว่าข่าวเธอจะมีตัวเลขคนเดียวเลยเหรอ?
โอ้นี่บรับกันแล้วจ้ะ นี่ก็ยังไม่ได้ขิงเท่าไหร่
ข่าวฉันก็มีเหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยว
แต่อันนี้บอกเลยว่าตรงจวดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนี่เลยค่ะน้องเบ้นเมืองเลย
นักร้องคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ
เจ้าของยอดวิวร้อยล้านวิว
คุณผู้ชมค่ะเบ้นเมืองเลยเนี่ยแหละนะคะ

พ่อเพราะว่าภรรยาเขากำลังตั้งท้องลูกคนแรก

ว่าได้ลูกชายสมความตั้งใจเลยค่ะ

ว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยครับนะ

ก็เลยจัดเต็มเลยด้วยการถอย
รถใหม่ป้ายแดง
เพื่อเอามาไว้รับขวัญลูกชายค่ะ

รถใหม่ป้ายแดงมันสวยเนอะ
โดยเฉพาะเลขทะเบียน

บอกว่าเขามีความเชื่อเรื่องตัวเลข
เลขเก้านี่แหละในฐานะคนพุทธ

หากมีเลขเก้าเนี่ยทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า

รับขวัญลูกเวลาลูกออกมา

ก็เลยแบบอยากได้คันใหม่ก็เลยออกคันใหม่มาครับ
ทะเบียนก็อย่าลืมนะฮะ เก้าเจ็ด

ป้ายแดงครับผมทุกคนถ้าใครเป็นพ่อ
มือใหม่แล้วเป็นมีลูกคนแรก

ผมก็แบบนอนไม่หลับเลยตอนที่รู้ว่าท้องแล้วตอนนี้
คือแล้วรู้ว่าเป็นผู้ชายก็ยิ่งแบบ
ดีใจมากเพราะเราก็อยากได้ผู้ชายอยู่แล้วครับ

เพราะว่าผมก็แบบเหมือนนับถือ

คนไทยเขาจะชอบนับถือเรื่องเลขเก้าใช่ไหม

ตัวผมเองก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องเลขเก้าเหมือนกัน มันหมานเด้อจ้า ธรรมดาที่ไหนน้องเบ้นเมืองเลยของเรา
มาให้โชคขนาดนี้เดี๋ยวบอกตัวเลขอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้เออนะคะ ทะเบียนรถป้ายแดงศูนย์หกเก้าเจ็ดเออธรรมดาที่ไหน ทะเบียนรถป้ายแดง
คุณผู้ชม สาธุอืม นะ อะ จดไว้ เลย อืม นะคะ เลขประจำวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐมี everyday yeah เออโอ้ ค่ะค่ะเราสตาร์ท เตรียมตัวรอไว้พอ ถึง วันเมื่อไหร่เต็มแผง อา
เดือนนี้สิ้นเดือนเร็วไงก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่น

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ